ติดแฮชแท็กคำว่าขันแดงเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะอดีตสสพรรคเพื่อไทยออกมายืนยันว่า
แจกขันน้ำในช่วงสงกรานทำมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะยั่วยุหรือว่าท้าทายคอสชแต่อย่างใด
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไม่สนคำท้าของอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรค่ะ
แต่ถามกลับไปว่าที่แจกขันแดงอยู่ในตอนนี้
ต้องการที่จะเช็คคะแนนเสียงใช่หรือไม่
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ยินดีถูกแจ้งข้อหาหากการแจกขันแดงผิดกฎหมาย
ซึ่งระบุว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคนต่างประเทศ
และแม้การแจกขันแดงอาจไม่มีอะไร
แต่หากทำให้สุ่มเสี่ยงเกิดความแตกแยกก็ไม่ควรทำ
พร้อมย้อนถามว่าต้องการเช็คคะแนนเสียงจากขันแดงใช่หรือไม่

ระบุว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมของอดีตสสพรรคเพื่อไทย
ฉวยโอกาสช่วงสงกรานแจกขันน้ำสีแดง
เพื่อยั่วยุปลุกปั่นให้เกิดการแบ่งแยกเป็นสีเป็นฝ่าย
ทั้งที่รัฐบาลและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ
พยายามก้าวข้ามความขัดแย้งและปัญหาในอดีต
เพื่อเดินไปสู่การปรองดองแต่ก็เชื่อมั่นว่าประชาชนมองออก
และเข้าใจพฤติกรรมการสร้างสถานการณ์เหล่านี้
นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะคะว่ามาตรการหนึ่งที่จะนำมาใช้ในระยะใกล้
คือนำนักการเมืองและกลุ่มคนที่ยังมีพฤติกรรมสร้างความวุ่นวาย
มาหารือพูดคุยภายใต้การอำนวยการของคสช.ซึ่งมีระยะเวลา
ดำเนินการครั้งละเจ็ดวันใช้พื้นที่ค่ายทหารทั่วประเทศ
รวมถึงพื้นที่ภาคใต้ หวังว่าจะมีผลช่วยให้ลดละเลิก
พฤติกรรมป่วนเมืองแบบนี้ค่ะ ด้านพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชาโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวว่าการแจ้งข้อหากับผู้ที่ครอบครองขันแดง
ตำรวจจะดูที่เจตนาเป็นหลักว่าบุคคลนั้นกระทำการในลักษณะที่เข้าข่าย
ถ้าพบว่ามีกลุ่มหรือบุคคลใดละเมิดตำรวจก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
พร้อมยืนยันว่าตำรวจไม่ได้เป็นเครื่องมือของรัฐบาล
จัดการฝ่ายเห็นต่าง แต่เป็นกลไกหนึ่งที่ทำงานเพื่อให้ประเทศชาติสงบสุข
ขณะที่นายสมคิดเชื้อคงอดีตสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย
บอกว่าการแจกขันน้ำสีแดงช่วงสงกรานต์เป็นสิ่งที่ปฏิบัติต่อเนื่องกันมาทุกปี
ฝ่ายความมั่นคงไม่ควรทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
เพราะขันน้ำคงไม่สามารถทำลายความมั่นคงของชาติได้
พร้อมยืนยันไม่มีเจตนาประชดแต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์
ระหว่างผู้แทนราษฎรกับชาวบ้านในช่วงเทศกาลเท่านั้น
เมื่อก่อนเราเคยได้ยินเพลงโบแดงแสลงใจใช่ไหมคะ
ตอนนี้กลายเป็นขันแดงแสลงใจในโลกออนไลน์
พูดถึงกันเยอะจริงแล้วก็มีการออกมาโพสต์ข้อความ
รวมถึงแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องขันแดงกันอย่างต่อเนื่อง
ไปดูกันหน่อยค่ะว่าเขามีการโพสต์เกี่ยวกับขันแดงว่าอะไรกันบ้าง
มาเริ่มดูกันที่นี่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เป็นภาพขันหลากสีที่ถูกวางขายอยู่ในห้างสรรพสินค้า
ผู้โพสต์เนี่ยนะคะเขียนคำอธิบายว่า
ซื้อสบู่แถมขันจะเอาสีอะไรดีระหว่างขันแดงขันเหลืองขันเขียว

เป็นภาพเปรียบเทียบอาวุธที่ใช้ในการรบนะคะ
อดีตใช้ระเบิดแต่ปัจจุบันใช้ขันแดงนี่นะคะ
แนงลอยในอากาศแบบนี้ค่ะ
ด้านนักกฎหมายอิสระนายวีรพัฒน์ปริยวงศ์ก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
มีการตั้งคำถามถึงการจับกลุ่มที่เกิดขึ้นบอกว่า
ทักษิณไม่ต้องลงทุนอะไรมากแค่แจกขันพลาสติกราคาไม่กี่บาท
คอสชก็รีบลงทุนลงแรงช่วยประโคมกระแสนิยมให้ฟรีๆ
ส่วนแฟนเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าศาสดานะคะ
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความเปรียบเทียบการแจกขันแดงกับการเล่นการเมือง

ถ้านี่คือเกมก็เป็นเกมที่ต้นทุนถูกมาก
แจกขันไม่กี่ใบลงทุนแค่หลักหมื่นแต่ได้ผลเกินคาด
ขณะที่ดรจักรพันธ์ชูเพชรก็ได้มีการโพสต์ข้อความอีกมุมหนึ่ง
บอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้จับหรือห้ามเพราะใช้ขันสีแดง
แต่เพราะขันแดงมีการแจกจ่ายหวังผลทางการเมือง
ส่อแสดงถึงความไม่บริสุทธิ์ใจ
มาดูสถิติในโลกออนไลน์นะคะเมื่อวานนี้คำว่าขันแดงอยู่ที่อันดับที่
แล้วก็อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของทวิตเตอร์ของประเทศไทยอีกด้วย
แน่นอนนะคะว่าต่างชาติเองก็คงจับตาการเมืองไทย

ก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวของการตรวจยึดขันแดงในประเทศไทย
ที่บอกว่าขันแดงที่มีข้อความจากนายทักษิณชินวัตรอดีต
นายกรัฐมนตรีหลายพันใบ
ถูกทางการไทยยึดโดยให้เหตุผลว่า
ถ้ายอมให้มีการแจกจ่ายขันแดงให้ประชาชน
จะเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่กลุ่มทางการเมืองบางกลุ่ม
โดยขันสีแดงที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์แทนตระกูลชินวัฒน์เนี่ยนะคะ
ถูกนำไปแจกจ่ายภายในงานวัดในจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
หลังจากที่มีการตรวจยึดก็มีท่าทีจากนายทักษิณ
มีการโพสต์ข้อความประชดประชันเสียดสีแสดงความไม่พอใจ
โดยยืนยันว่าการแจกขันแดงไม่ได้เป็นการส่งผลกระทบต่อความมั่นคง
ขณะที่สื่อต่างชาติยังรายงานด้วยว่าเมื่อต้นปีก่อนก็มีความพยายามในการสกัดกั้นกิจกรรมในลักษณะแบบนี้แหละค่ะ
หลายคนคงจำกันได้นะคะครั้งนั้นเป็นการสั่งห้ามแจกปฏิทินของสองพี่น้องตระกูลชินวัตรที่กำลังโอบกอดกันอยู่